คนที่มีความเอื้ออาทรมีน้ำใจต่อกัน

คือเป็นเรื่องดีนะคือมีน้ำใจขี้สงสาร

แล้วยุคนี้สมัยนี้สังคมออนไลน์มันง่าย

มีการแชร์เรื่องราวว่าคนนี้น่าสงสารคนนี้ก็น่าเห็นใจ

แล้วก็มีมิจฉาชีพที่มันใช้ช่องทางแบบนี้นี่แหละนะครับ

ที่ใช้ช่องทางสังคมออนไลน์
โพสต์ข้อความออกไปนะครับ

บอกว่าเขาเนี่ยเดือดร้อนมากคุณเข็มมาสอนไม่มีงานทำ
เงินในบัญชีเนี่ยมีอยู่เจ็ดสิบบาท

ก็ขอบริจาคขอไม่เยอะหรอกครับ
ผมขอสักคนละสามสิบบาทให้ผมครบร้อยก็พอ

ที่เขาโพสต์แบบนี้เขาตรวจสอบไปนะเพจดัง
เขาถูกคนไปเจอแล้วก็ร้องเรียนผ่านมาเนี่ย
ในช่วงเวลาแค่ไม่เท่าไหร่นะ
แค่ครึ่งเดือนไอ้ที่ว่าขอละสามสิบบาทก็ได้ครับ

ใช่เนี่ยสิบแปดวันยอดเงินโอนไปสองหมื่นเจ็ดพันบาท
ใช่เนี่ยแล้วทีนี้ความมันแตกฮะ
เพราะว่าคนจำหน้าได้แล้วไปเจอที่ร้านหมูกระทะ
เอ้าคุณก็อยู่ดีกินดี
ร่างกายก็แข็งแรงดีนี่ดูหนุ่มแน่นอยู่นี่
เหมือนกับวันไม่ต้องทำงานรอรับเงินบริจาคจากคนใจบุญใจดีอย่างนี้เหรอ
ก็สิบแปดวันสองหมื่นเจ็ดน่ะ

เนี่ยฮะเขาก็เลยเอาเรื่องราวมาแชร์กันนะครับ
เพื่อจะเตือนให้รู้ว่าระวังแล้วก็ช่วยตามหากันหน่อย
ถ้าเจอชายคนนี้ช่วยแจ้งตำรวจหน่อยว่าเป็นมิจฉาชีพหลอกลวงชาวบ้าน
แต่ถ้าผู้ชายคนนี้ไม่ใช่คนที่ไปโพสต์เรื่องของเงินคนละสามสิบบาทหกสิบบาทอะไรนี่นะ

เพราะคุณกำลังถูกเอารูปไปใช้แบบนี้
เพราะฉะนั้นคุณถ้าไม่ใช่คุณนะคุณต้องรีบไปบอกตำรวจนะแต่
ถ้าคุณทำแบบนี้จริงเนี่ยก็ขอให้คุณรู้ไว้ว่าชาวบ้านเขารู้หมดแล้ว ใช่ค่ะใช่ค่ะก็ต้องตรวจสอบก่อนที่จะช่วยเหลือใคร